พี่พี่บอกเลย
น้องโดนน้องโดนตรงนี้ด้วยน้องโดน น้องโดนแทงตรงราวนมด้วยนะคะ โดนตรงราวนมด้วยนะ
เรานมฝั่งไหนบอกบอก นี่นี่

คนร้ายก็เข้ามาประกบแฟนเลยหนูกับแฟนเดินหลังท้ายกลุ่มที่ว่าเดินกลับด้วยกันใช่
แล้วเขาก็เข้ามาประกบแฟนเลยแล้วเขาก็บอกว่าอยากมีเรื่องใช่ไหม
แล้วก็เขาก็หยิบอาวุธจากในกางเกงเขาประมาณถกเสื้อขึ้นแล้วหยิบออกมาประมาณนี้
แทงเข้าที่แฟนสองแผลคือใช่
คือโดนตรงนี้ใต้ราวนมข้างซ้ายแล้วก็ช่วงเอว
คนร้ายน่าจะประมาณสี่ถึงห้าคนค่ะ ห้าคน ใช่
เพราะว่ามันเกิดเร็วแล้วมันชุนละมุนนะคะ
อาการเขา ยังไงรอแรก ใช่
คือห้าสิบห้าสิบอะค่ะ ใช่ พอผ่าตัดแล้วก็มีการผ่าตัดเย็บกระบังลมนะคะ
แล้วเขาก็มีเลือดออกตรงปอดนะคะใช่
แล้วก็มีไส้ฉีกขาด ม้าม ม้ามเนี่ยได้รับการกระทบกระเทือน
ไตได้รับการกระทบกระเทือนมีห้อเลือดอยู่
อยากบอกว่าเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ไม่ได้มีเรื่องมีราวทำไมต้องเอาถึงตาย
ถึงแบบถึงจะเอาถ้าหนูไม่อยู่แฟนหนูตายแน่นอน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะคดีเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบสองที่ผ่านมานะคะ
เป็นวันหยุดนะคะจริงก็คือหยุดสามวัน
แต่ว่าบ้านนี้เนี่ย เมื่อสักครู่นี้นะคะคือคุณมายนะคะ
ภรรยาของผู้ที่บาดเจ็บนะคะหยุดวันเดียว
หยุดวันเดียวก็เลยนัดกันจริงอยู่นนทบุรีก็เลยนัดกันเพราะว่า
มีเพื่อนมีญาติอยู่ที่ ชนบุรีก็เลยนัดกันไปเที่ยวแล้วมันก็มีงาน
พอมีงานเสร็จแล้วก็เลยเกิดเหตุที่ว่าขึ้นนะคะ
แต่ว่าจังหวะตอนเกิดเหตุเนี่ยคือภาพที่เราเห็นเป็นภาพ ที่ที่อยู่ใกล้เวลาเกิดเหตุที่สุดคือ
เป็นคนในงานถ่ายเอาไว้หลังจากที่ผู้บาดเจ็บเนี่ยถูกแทงแล้วนะคะ
ตอนแรกเนี่ยอาการเนี่ยคือเกรงว่าจะถูกตัดไต
แต่ว่าถามอาการล่าสุดก่อนเข้ารายการมาเนี่ยนะคะคือตอนนี้ยังถือว่าดูอาการอยู่อาจจะไม่ต้องตัดนะคะ
คุณหมอก็รอดูว่ามันจะรักษาตัวเองแล้วก็ฟื้นตัวได้ขนาดไหน
ในขณะที่ส่วนอื่นนั้นเดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูกันนะคะ
อาวุธที่ใช้คือเหล็กขูดชาร์จนะคะคุณผู้ชมที่เป็นเหล็กแหลมที่
ฉันก็ขอความรู้น้องนะคะว่าเขาพกกันเหรอ
ก็เป็นที่รู้กันว่าก็เป็นอาวุธอย่างหนึ่งที่เขาพกกันบางทีเวลาไปเที่ยวไปงานอะไรแบบนี้นะคะ
เอ่อน่ากลัวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้คุณแม่อยู่สุรินทร์นะคะคุณพ่อคุณแม่ของผู้บาดเจ็บอยู่สุรินทร์
ก็มาที่ชนบุรีแล้วก็เลยไปเจอกับนักข่าวนะคะคุณภูริพัฒน์ ก็เลย นั่งคุยกัน
ก็เลยเชิญมารายการเราวันนี้ด้วยนะคะส่วนทนายที่มานั่งคุยกันกับเรานะคะ
ไม่แน่ใจว่าคดีมันมันไปถึงอะไรเพราะว่ามันมีมันมีจังหวะสองจังหวะ
คือเหมือนกับแบบเหมือนมาถามหาแล้วมีเรื่องแล้วแล้วซ้ำด้วยเนี่ยนะคะก็เลยไม่แน่ใจว่าข้อหามันจะไปถึงขนาดไหน
วันนี้มามาช่วยถามด้วยนะคะประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ส่วนภรรยาของผู้บาดเจ็บนะคะคุณสิริรัตน์เคยพุทธานะคะหรือว่าคุณมาย
แล้วก็คุณแม่คุณแม่บัวผันสง่าศรีสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ

เอาเบื้องต้นก่อนค่ะอาการเป็นคุณแม่หรือว่าคุณมายดี
ตอนนี้อาการล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะ
อาการล่าสุดตอนนี้ดีขึ้นมากเลยค่ะ
เขาถอดสายที่ว่าระบายเลือดตรงปอดออกแล้วตอนนี้
แล้วก็มีถอดสายที่ว่าสวนปัสสาวะค่ะออกแล้ว
ตอนนี้เริ่มให้ทานอาหารได้แล้วใช่ ไม่
ไม่ได้สลบไปนานอะไรใช่ไหมคะ
ใช่สลบ ก็แค่ตอนที่ส่งครั้งแรกที่กู้ภัยตอนจุดเกิดเหตุนะคะ
ตอนที่ขึ้นรถกู้ภัยไปอันนี้มีการที่ว่าชีพจรอ่อนแล้ว
เรียกพยายามเรียกอะไรอย่างนี้ค่ะใช่
ตอนแรกที่ที่คุณมายให้สัมภาษณ์นะคะนี่คุณภูริพัฒน์นะคะ

ถ้าคุณหมายไม่อยู่ตรงนั้นนี่เขาอาจจะไม่อยู่แล้ว
นี่คือมันมีช่วงจังหวะคาบเกี่ยวยังไงคะ?
คือว่าถ้าหนูไม่เข้าไปกอดแฟนตอนที่โดนลุมกระทืบ
เขาคงกระทืบซ้ำจนหนักกว่านี้ค่ะ

คือจังหวะแรกคือแทงจังหวะที่สองคือตามมาซ้ำ
ใช่ จังหวะแรกคือที่เขา เสื้อเขียวนะคะ
คนที่แทงหนูจำได้แค่ว่าใส่เสื้อสีเขียวกางเกงขาสั้น
แต่จำหน้าไม่ได้ด้วยความที่เราตกใจ
ใช่แทงแฟนสองครั้งแล้วก็แฟนก็วิ่งหนี
แล้วก็จะมีคนเสื้อขาวกระโดดถีบแฟน
แล้วแฟนก็เลยล้มลงหัวฟาดพื้นเขาเลยไอ้นี่สลบไปประมาณเนี้ยอืม
ยังไม่ถึงขั้นสลบอะค่ะแต่หัวฟาดพื้น
แล้วทีนี้ก็กลุ่มเขาอะค่ะก็มาลุมซ้ำกระทืบหนูก็เลยวิ่งเข้าไป
เพราะว่าจังหวะแฟนวิ่งหนีหนูก็วิ่งตามอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่แล้วมันพอดีมันล้มแล้วก็พอดีมันก็โดนกระทืบไปแล้วด้วย
หนูถึงวิ่งเข้าไปกอดแฟนไว้
แล้วจังหวะที่คือตอนนั้นเขาลงแล้ว
คือเท่ากับว่าคุณมายเหมือนเอาตัวไปห่มเขาไว้ใช่ไหมคะ

ก็โดนแค่นิดหน่อยแต่ว่า

ใช่แล้วเขาก็บอกว่าไปแล้วเขาก็วิ่งกันไปเลย
อ่าใช่ทีนี้เล่าย้อนนิดนึงค่ะ

คือมันมีจังหวะแทงแล้วกลับมาซ้ำนะคะ
แต่ทีนี้มันมีบทสนทนาก่อนแล้วด้วย

คือเรื่องนี้คุณแม่รู้หลังจากที่เกิดเหตุแล้ว
แล้วก็เหมือนกับมาเยี่ยมลูกที่ชนบุรี
แม่มาจากสุรินทร์กับพ่อใช่ไหมคะ ใช่มาจากสุรินทร์กับพ่อแล้วก็หลานตัวเล็กๆคนหนึ่งค่ะ อืมตอนนั้นมายเป็นคนโทรไปบอกคุณแม่ใช่ไหม คุณแม่รู้ข่าวตอน ใช่ค่ะ
เที่ยงคืนนี่แหละ จ้ะเที่ยงคืนวันที่สิบสอง เที่ยงคืนวันที่สิบสองอะ อ่าทีนี้ให้ให้ให้มายเป็นคนเล่าทั้งหมดเลยค่ะ
คือเรื่องเกิดขึ้นกลุ่มเราที่ไปงาน
ที่ชนบุรีมีทั้งหมดกี่คนคะ

กว่าคนแล้วกลุ่มที่ก่อเหตุมีกี่คน
ประมาณสี่ถึงห้าคน
คนแล้วยังไงเขากล้าเข้ามากับกลุ่มสิบคนเหรอคะ
คือว่าตอนมันเกิดช่วงที่เราจะกลับกันแล้ว
แล้วช่วงขากลับเป็นช่วงจังหวะที่แยกกลุ่ม

แล้วจังหวะตอนที่สี่ห้าคนที่ว่านี้เขาเข้ามา

คือตอนนั้นเรายืนอยู่เราเดินอยู่กันกี่คนคะ

ผู้หญิงก็มีหนูมีอ้อยแล้วก็มีแฟนพี่แจ้
มีผู้ชายก็มีพี่แจ้มีมินมีเบ้นแล้วก็แฟนหนูสี่คน ผู้ชายสามสี่คนทางนั้นก็

ทีนี้มันเกิดเหตุการณ์ยังไง
เข้ามาเริ่มต้นจังหวะแรกคืออะไรคะ
คือเราชวนกันไปเที่ยวใช่ไหมคะ
ก็ไปเที่ยวกันพอทีนี้ก็สักประมาณห้าทุ่มกว่า
ก็บอกว่ากลับเถอะก็เลยชวนกันกลับ

เดินออกมาคือก็อย่างที่บอกก็มีแยกกลุ่มไปบ้างค่ะ
แต่ก็เดินออกมาเจ็ดคนเดินออกมาประมาณโซนเสื้อผ้าได้ค่ะ
แล้วคนร้ายก็เข้ามาประกบแฟนเลย
เพราะว่าหนูกับแฟนเดินหลังท้ายกลุ่มที่มากันเจ็ดคนเนี่ย
คนร้ายก็เดินเข้ามาประกบแล้วก็บอกว่าอยากมีเรื่องใช่ไหม
แล้วเขาก็หยิบอาวุธจากตรงนี้ค่ะ

ประมาณนั้น ใช่ตรงเอว ตรงเอวเขา
เขาก็หยิบอาวุธแล้วเขาก็แทงเลยพูดแค่นี้ค่ะ

นี่ได้ทันตอบหรือได้ทันไปหันไปหาหรือพูดอะไรไหมคะ?
แฟนแค่ไม่แค่เนี้ยมาเขาก็แทงแล้ว
มันยังไม่มีจังหวะที่จะตอบโต้เขาหรือว่าอะไร
เขาไม่มีการมาผลักมาอะไรก่อนเลย
คือไม่มียื้อแย่งใช่ไม่มีเถียงกันก่อนใช่ไม่มีคำเมนต์

เคยเห็นหน้ากลุ่มนี้ไหมตอนในในก่อนหน้านี้ที่เราเดินอยู่ในงาน
เคยเห็นกลุ่มนี้ไหมคะไม่ค่ะไม่เคย
เพราะว่าหนูประเด็นคือหนูจำหน้าคนร้ายไม่ได้
แล้วก็ในงานคนมันเยอะแล้วเราเป็นคนต่างพื้นที่
เราไม่รู้ว่าหน้าใครเป็นหน้าใครแล้วมันมืด
งานที่หนูไปคืองานอะไรคะ มันเป็นงานมหกรรมในเครือค่ะ
แล้วก็แต่ละวันเขาก็จะมีวงดนตรีมาแต่ละวันไม่เหมือนกัน

ก็จะมีรถแห่มีเป็นประมาณหกคันมาจอดให้เต้น
อ่าเอาเปิดเครื่องเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะ คะ อ่าประมาณ ใช่

อืมแต่แต่อันนี้พื้นที่ที่คือกำลังออกมาแล้วใช่ไหม
ตอนนี้คือแบบดูก็ไม่ได้มีเสียงดงเสียงดังอะไร
ใช่อันนี้คือเดินออกมาตรงโซนที่เขาขายเสื้อผ้าแล้ว

เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเห็นหน้ากันในงานไหม
คือต่อให้เห็นก็จำไม่ได้เพราะจำหน้าคนร้ายตอนนี้ก็ไม่ได้ด้วย
ใช่ไหมคะทีนี้ก็ไม่รู้ว่ามาจากไหน
ตอนที่มาประกบเนี่ยตอนที่มาประกบเนี่ยนะคะคือคุณมายอยู่กับอยู่กับแฟนนะคะ
แล้วเขาประกบคือแทรกคุณมายเลยหรือว่าประกบทั้งคู่เลย
ไม่ประกบแฟนหนูไม่เห็นอีกคนนึงนะ
หนูแค่มองแค่คนที่พูดคือคนที่แทง
ว่าเขาเดินมาประกบข้างแฟนเลยแต่ไม่ได้ประกบตัวหนูหรอก

เขาประกบด้านข้างแฟนเรา ใช่ไหมคะ ใช่ ใช่
แล้วตอนจังหวะที่อยากมีเรื่องไหมเนี่ยนะ ใช่
ไม่ทันได้คือกำลังจะไหม้ยังไม่เต็มคำใช่ไหม

แทงไปกี่ที แทงไปสองทีค่ะ
คือโทษนะคะจังหวะคือมันครั้งแรกชึกเข้าไป
แล้วแฟนก็หลบประมาณประมาณยื้อตัวอย่างนี้
เขาก็จึกอีกแล้วแฟนก็เหมือน

แล้วแฟนก็พอครั้งที่สองแฟนก็วิ่งหนี

แล้วก็มีกลุ่มคนร้ายอีกคนนึงกระโดดถีบเขา

พอล้มลงก็มีกลุ่มวัยรุ่นนะคะในกลุ่มของเขาอะค่ะ
มารุมกระทืบซ้ำอีกหนูก็วิ่งในจังหวะนั้นอะ

ใช่แล้วพอดีแฟนล้มแล้วก็โดนกระทืบ
หนูก็เลยเอาตัวไปคุมแฟนไว้
แล้วพวกคนร้ายก็เลยบอกว่าไป
ไปก็คือแบบส่งสัญญาณให้หนีกันใช่ไหมคะ

ได้ทันเห็นได้ทันวิ่งได้ทันช่วยไหม
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วอย่างที่บอก
คือมันไม่มีการเถียงกันหรือว่าอะไร
ไม่ได้ตั้งหลักอะไรเลยอืมทีนี้จังหวะที่สองนะคะพอล้ม
ลงเสร็จแล้วจังหวะที่สองเนี่ยตอนที่เข้ามาซ้ำเนี่ย ก็ไม่พูดอะไรเลยเหรอ ตะโกน เรียก ตะโกนอะไรไหม ไม่ค่ะเขาก็กระทืบ กระทืบ กระทืบ ไม่ค่ะเขาก็กระทืบกระทืบกระทืบ เอ่อถ้าถ้าคุณมายไม่ลงไปเหมือนกับห่มหรือว่าคลุมตัวแฟนไว้คือคิดว่าเขาจะ
กระทืบไหม ไม่ค่ะเขาคงเอาให้ตายอะค่ะ เอ๊ะ โทษนะคะได้ทันได้สังเกตว่ามีกลิ่นแอลกอฮอล์ไหม มันก็น่าจะมีอยู่แล้วเพราะ
มันเป็นงานแบบนั้น อ่ามันเป็นงานที่มันมันเปิดให้ดื่ม
ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ อะทีนี้เดี๋ยวกลับมาเรื่องของอาการนะคะว่าตอนจังหวะที่ไปโรงพยาบาลเป็นยังไงอันนี้มันมีความหมายในคดีไหมคะทนายเอก
ว่าแบบจังหวะแรกแล้วตามมาซ้ำจังหวะสองอะไรอย่างนี้มันมีความหมายในการตั้งข้อหาหรือการสู้ไหม
มันมีนะครับแต่ว่าผมสนใจตรงก่อนหน้าที่เขาจะมาแทงเนี่ย มันไปกระทบกระทั่งอะไรกันมาก่อนหรือเปล่ากับกลุ่มเพื่อนที่ไปด้วยกันเนี่ย อ่า
เพื่อนเราอีกหลายคนที่ไปด้วยกันจำหน้าได้บ้างไหมว่ามีปัญหาอะไรตอนเต้นหรืออะไรยังไงไหม
เขาก็บอกว่าไม่มีปัญหาเพราะว่าในงานก็ไม่ได้มีไปยื้อไปอะไรกับใคร
ไม่มีเรียกชื่อด้วยใช่ไหมไม่ใช่ว่าแบบไม่มีไม่ใช่ว่าจำคนผิดเรียกคนผิดไม่มีเรียกชื่อนะ อ่า ไม่มีเรียกชื่อ
แล้วเพื่อนคนอื่นเนี่ย บอกบ้างไหมคะว่าเพื่อนคนอื่นนะในจังหวะที่ก่อนนั้นที่อาจจะต่างคนต่างไปเนี่ยนะคะ
จังหวะที่แทง แล้วพอเสร็จแล้วตามมากระทืบซ้ำเนี่ย ข้อเก่าหาต่างกันไหมคะทนาย
คือต้องบอกว่าจังหวะแทงเนี่ยคือการใช้อาวุธเข้าไปตรงนี้ถ้ามันไปถึงมือหมอช้ามันก็ตาย
เพราะงั้นมันเรื่องของการพยายามฆ่ามันไปถึงพอมันไปถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยคนที่กระทำความผิด
แม้มือแทงจะมีคนเดียวแต่คนอื่นก็มีส่วนในการร่วมกระทำความผิดด้วยกระทืบถีบเขาดูต้นทางห้ามคนอื่นเข้ามาช่วย
เพราะงั้นกลุ่มที่ไปด้วยกันทั้งหมดก็ต้องโดนดำเนินคดีด้วยกันทั้งหมด
ต่อให้ไปเหมือนกับเดินไปด้วยกันเฉยๆไม่ใช่คนที่แทงไม่ใช่คนที่ถีบไม่ใช่คนที่กระทืบก็โดนหมด
ก็ต้องโดนหมดเพราะว่านี่คือตั้งใจที่จะมาหาเรื่องเขาเพราะว่าถ้าถ้าฟังจากที่น้องเขาเล่าคือสะกิดปุ๊บแทงปั๊บ คือรู้อยู่แล้วว่าเพื่อนมาเพื่อแทง
คือไม่ใช่ว่าสะกิดปุ๊บแล้วมีการพูดคุยอะไรกันก่อนแล้วก็เป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าไอ้แบบนี้ยังอ้างได้ว่าไม่รู้ไม่เห็น
แต่นี่คือสะกิดปุ๊บแทงปั๊บคืออันนี้จะได้เห็นว่ากลุ่มที่ลงมือเนี่ยเป็นกลุ่มที่ชอบมีเรื่องวิวาทกันอยู่แล้วผมว่าในประวัติของตำรวจน่าจะต้องมีกลุ่มต้องสงสัยอยู่แล้วแหละว่าเป็นกลุ่มไหน คนที่กล้าสะกิดแล้วแทงปั๊บเนี่ยมันมีไม่เยอะหรอกอืม
ตัวเหล็กขุดชาร์ปที่ว่าเนี่ยนะคะใช่ไหมเป็นเหล็กขุดชาร์ปนะคะที่ หนูเท่าที่หนูรู้เนี่ยนะคะมีคนเดียวไหมที่มี

เห็นคนอื่นชักขึ้นมาถือไม่มีใช่ไหมคะไม่เห็นเนอะ

ไม่เห็นนะคะไอ้ตัวอาวุธที่เลือกใช้มีผลต่อการตั้งข้อหาไหมคะ ตำแหน่ง
ตำแหน่งที่แทงสำคัญกว่าอาวุธ คือเราใช้อะไรเป็นปากกาก็ใช้ได้แต่ถ้าปากกาแทงตำแหน่งสำคัญก็ทำให้ถึงแก่ความตายได้ อ๋อ
แต่ที่เขาแทงเข้าไปครั้งแรกแล้วก็ถอยออกแล้วก็แทงซ้ำครั้งที่สอง แล้วตำแหน่งที่แทงเนี่ยมันเป็นโดนจุดอวัยวะสำคัญพอมันโดนอวัยวะสำคัญเนี่ยทางกฎหมายก็มองว่าเจตนาไม่ใช่แค่ทำร้ายร่างกายแล้วต้องการเอาให้ถึงแก่ความตาย
ตกลงมีแผลแทงเนี่ยตรงจุดไหนบ้างคะคุณนาย

อยู่ด้านเดียวกันหมดคือซ้ายใช่ไหมคะ
เพราะ
สองจุดเนี้ย เวลาสู้คดีกันเนี่ยถือว่าเป็นจุดตายใช่ไหมคะขออภัยนะคะ
ถือเป็นจุดสำคัญถ้าถึงมือหมอช้าก็ถึงกับความตายได้โดยคดีนี้มันไม่ได้ยากในการตั้งข้อหาเลย
เพราะว่าจุดที่แทงเนี่ยหมอสามารถจะวินิจฉัยให้ได้เลยว่าถ้ามาถึงมือหมอช้าเนี่ยรอดหรือไม่รอด
ทีนี้อันนี้ลองลองคิดดูนะคะว่าก่อนที่จะมามีประโยคแรกว่าอยากมีเรื่องไหมใช่ไหมคะ
ก่อนจะมามีประโยคนี้มันมันจะเข้าสู่ลักษณะข้อหาที่สูงกว่านี้ได้ไหมถ้า
ถ้าเขาเขาจำคนผิดเช่นเขาจำคนผิดเขาคิดว่าเป็นคนที่ที่เขาจะเอาเรื่องแต่ดันผิดคนผิดหน้าผิดกลุ่มจำเสื้อผิดหรืออะไรก็แล้วแต่
แต่ถ้าเขาเข้าใจผิดแล้วเหมือนกับเตรียมมาตั้งแต่ก่อนที่จะมาพูดประโยคแรกกับกับผู้เสียหายอะ ครับ
มันจะเข้ารักษณะที่มันแรงกว่านี้ไหมคะคือจะไปถึงเรื่องของการไตรตรองเอาไว้ก่อนหรือไม่เนี่ยอันนี้มันยากที่จะพิสูจน์ในศาลเพราะว่าบางทีกลุ่มพวกนี้มันเตรียมอาวุธมาอยู่แล้วคืออาจจะเป็นกลุ่มที่มาเที่ยวแล้วก็พร้อมจะมีเรื่องแล้วพอมาเจอไม่รู้ว่าจำผิดคนหรือยังไงพอถึงปุ๊บอาจจะมีเพื่อนบางคนบอก
ก็เลยแทงซะเลย อ่าเพราะฉะนั้นคือการที่จะไปข้อหาที่ไปถึงกับไตร่ตรองถ้าสมมติจำผิดคนเตรียม มาแล้วเตรียมเหล็กมาแล้วเดินตามมามาถามแล้วแทงเนี่ยนะคะคือยังไปไม่ถึง ณตอนนี้ณตอนนี้ยังไปไม่ถึงเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดถึงอาการคุณผู้ชมคะเรานัดทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีไว้ด้วยนะคะ น่าจะครับ ครับ มันไปไม่ถึง ครับ มีความคืบหน้าเพราะจริงๆแล้วไม่ยากจริงๆแล้วคดีนี้ไม่ยากเอางี้ค่ะไม่ยากเกินตำรวจไทยอะจริงๆคดีประเภทนี้

รับบาดเจ็บตรงนี้เนี่ยอาการค่อนข้างคงที่อยู่นะครับไม่ได้มีอาการเรื่องของการเสียเลือดเพิ่มเติมหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงของความดันอะไรคิดว่าในเบื้องต้นเนี่ยอาการตรงเลือดออกตรงไตเนี่ยน่าจะหยุดแล้วแต่ว่าโดยปกติกระบวนการของการรักษาโดยการไม่ผ่าตัดตรงบริเวณไตเนี่ยเราจะต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อยประมาณสองสัปดาห์เพื่อ
เพื่อที่จะลดโอกาสในการที่จะมีเลือดออกซ้ำเพิ่มเติมครับ คุณผู้ชมคะอาวุธตามข่าวที่ใช้คือเหล็กขูดชาร์ปซึ่งมันจะคือมันเป็นเหล็กแหลมแล้วมันมีแฉกในตัวเอง
คุณผู้ชมบางท่านอาจจะนึกออกนะคะซึ่ง ลักษณะการแทงแทงสองครั้ง
เมื่อสักครู่นี้เราก็คุยกันนอกรอบนะคะว่าบาดแผลของการใช้อาวุธลักษณะแบบนี้มัน
เลือดไม่ได้แบบทะลักออก มาไม่ใช่ ลักษณะบาดแผลเป็นแบบไหนคะคุณไมค์ใช่ ไม่ใช่
เป็นเหมือนสามเหลี่ยมเหมือนเหมือนเหมือนปิงเกาะเหมือนเหมือนปิงกัดเหมือนอะไรประมาณนี้ เหมือนรอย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
คือเป็นแผลแค่ขาเข้าขาออก รูเดิมอย่างนี้ใช่ไหม ใช่
ใช่แล้วก็เลือดก็แค่ซิบไม่ได้โอ้โหออกมาอะไรขนาดนั้น
หัวฟาดตอนโดนถีบถีบแล้วฟาดแล้วฟาดพื้นใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นไอ้แผลตรงที่โดนแทงเนี่ยจริงเป็นแผลใหญ่นะคะ
ณที่เกิดเหตุแต่หัวแตกอันนี้เลือดออก
แล้วก็กรณีที่คุณหมอบอกไตซ้ายเนี่ยคือจากโดนกระทืบ
เพราะมีแผลทั้งโดนแทงแผลทั้งตอนกระโดดถีบแล้วล้ม
ใช่ไหมคะแล้วก็แผลจากตอนโดนกระทืบ
คือได้แผลทุกวิธีการที่ทำนะคะ
ทีนี้ที่คุณหมออธิบายเนี่ยนะคะตอนที่เข้าไป

คืออาการแรกเลยตอนเข้าโรงพยาบาลเป็นยังไงบ้างคะ

สลบ ด้วยด้วยเมาด้วย สลบไป อ่า

ใช่แล้วก็ฟาดใช่แล้วก็เมา
ก็หมอที่อ่าวอุดมค่ะ
เพราะว่าส่งตอนแรกส่งโรงพยาบาลเอาอุดมก่อน
เขาก็บอกว่าตอนนี้ที่เขาตรวจได้ก็คือ

เขาก็มีการระบายเลื่อนอะไรเนี่ย

แต่ อวัยวะที่อื่นเขาไม่ได้รู้

เพราะเขาเตรียมส่งคนไข้มาที่ชนบุรีโรงพยาบาลชนบุรี
เพราะว่าโรงพยาบาลเขาไม่มีหมอ
ที่เขาบอกว่ามันเกินความสามารถของเขา

พบว่ากระบังลมมีการฉีกขาด
ตอนนี้แล้วก็ในท้องก็อย่างที่คุณหมอแจ้งก็คือ
มีไส้ที่ ฉีก
คุณหมอก็ให้เซ็นใบผ่าตัดเลย

ตอนแม่มาถึงนี่คือน้องผ่าตัดเสร็จแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ

ตอนที่ตอนที่มายโทรไปแจ้งนี่ เขาบอกแค่ไหนเขาบอกแม่แค่ไหน
ก็บอกว่า ย่าย่าย่า ตุ๊กตายแล้วอย่างนี้ตุ๊กโดนแทง
แม่ก็หัวใจสลายเลยแบบว่าทำอะไรไม่ถูก
ขนาดพ่อจะเป็นลมแม่ก็ใจแข็ง
แม่เดินไปเดินมาจับอะไรไม่ถูก
จับอะไรไปอะไรก็ไม่ถูกอะงงไปหมดเลยนะ
ค่ะ ตอนนั้นจังหวะจังหวะนั้นคิดว่าไม่รอดแล้วใช่ไหม หรือยังไง อืมมัน อืม คือมันก็
หนูพูดว่าตุ๊กโดนแทงตอนนี้ยังไม่รู้อาการเลยว่าจะเป็นยังไง

คือคืออย่างนี้นะคะถ้าเห็นตัวเหล็กขุดชาร์ปอะเรา
แล้วโดนแทงในจังหวะที่แบบมันเข้าโซนด้านบนนะคะ
พื้นที่ด้านบนของร่างกายมันหวาดเสียวว่ามันจะรอดไม่รอดนะเนาะ
ทีนี้แล้วแม่ปกติลูกชายบู๊ไหม
ไม่บูเป็นเป็นลูกชายที่ดีอะคนหนึ่งอะ
เป็นลูกคนโตเนอะ ตัวเป็นลูกคนโต
คุณแม่แล้วก็อีกคุณแม่มีลูกสามคนคนนี้เป็นลูกคนโตอีกสองคนเป็นน้องสาวหมดเลย

แล้วทีนี้ตอนที่เขาโทรไปบอกตอนนั้นเขาเคยมีเรื่องมาก่อนไหมคุณแม่
ไม่เคยไม่เคยมีเรื่องเลยก็ไม่คิดว่าลูกจะมาโดนแทงเนอะ
ก็ดูข่าวดูข่าวคนอื่นมาถือกับลูกตัวเอง
ก็งงก็แบบไม่งงหรอกแบบว่าร้องไม่มีเสียงจะร้องแล้วไง
ร้อง ยายก็ร้องอะพ่อก็ร้องอะชาวบ้านก็มาร้องอะไม่ได้นอนเลยคืนนั้นอะ
ร้องไห้กัน ร้องไห้กันแบบว่ากระวนกระวายอยู่ไม่ไม่ไหวแล้ว

แล้วน้องบอกไหมคะว่าคนทำเป็นใครอะไรยังไงได้คุยกันยาวไหมตอนนั้น
ไม่ได้คุยก็บอกแค่นี้แม่ก็มา แม่ก็รีบมา
คือเมื่อกี้ที่ถามคุณมายเยอะเนี่ยนะคะว่ามันเป็นไปได้ยังไงอยู่ดี
จะมาถามว่าอยากมีเรื่องไหมแล้วแทงเลยแทงเสร็จ
กระโดดถีบกระโดดถีบเสร็จเข้าไปกระทืบซ้ำ
คือถ้าคนมันไม่ได้มีอะไรมามัน มันจะทำกันขนาดนี้เพื่ออะไร
อาจจะเมาก็ได้อาจจะเมาเมาแล้วก็คุมสติไม่อยู่ก็อยากมีเรื่อง
คือคือคุณจอมขวัญที่เห็นที่เห็นมีข่าวแทงตีกันบ่อยๆตามสื่อตามอะไรเนี่ย
บางครั้งมันก็ไม่ได้มีเหตุผลนะ
แล้วผมก็ทำคดีพวกนี้ก็เวลาคุยกับเขาเขาบอกว่า

เหรอ มันตอบอย่างนี้นะก็อยากแทงก็แทงก็ไม่ได้คิดอะไร
คือคุณแม่ว่าเป็นไปได้ไหมที่แบบเหมือนกับ

อันนี้แม่ก็ไม่รู้อะ ไม่หมายถึงว่าลูกชายเราเป็นสไตล์แบบบู๊มอง
ไม่เป็นคนเลยใช่ไหมเป็นคนแบบใครก็รักอะเป็นคนแบบ
รักคนอื่นชอบอย่างชอบให้คนอื่นมีอะไรก็เผื่อแผ่คนอื่นอย่างนี้ไง
และจริงเขาอาจจะไม่บู้แล้วด้วยเพราะว่ามีลูกแล้วด้วย

เนี่ยมาด้วยนะคะทีมงานเราเล่นด้วยอยู่นะคะ
ตอนนั้นยังไงย่าย่ากับปู่ก็คือคุณแม่นั่นแหละ
พาตัวเล็กมาด้วยเลยที่ชนบุรีหรือยังไงคะ
มาเลยมาสุรินมาจากสุรินมาชนบุรีเลยพาตัวเล็กมาหาพ่อเลย
แล้วตัวเล็กรู้ไหมว่าพ่อเป็นอะไรยังไงนี่จะพาไปไหนย่าไปไหนเนี่ย
รู้ว่า บ้านไปมุงดูเขาว่าตุ๊กถูกแทงตุ๊กแทง
เขาว่าอย่างนี้แหละพูดได้บ้างไม่พูดได้บ้าง
พอมาถึงโรงพยาบาลก็เห็นพ่อว่าตุ๊กสู้
เขาบอกว่าพ่อสู้
พูดอยู่ข้างเตียงเนอะ ปอตู้สู้
ตอนนั้นตอนที่แม่กับพ่อมาถึงเนี่ยนะคะหมอบอกไหมว่า

หมอไม่ได้บอกจ้ะเพราะว่าตอนนั้นแม่มาถึงก็ร้อง
เห็นลูกแบบนั่งร้องเลย

เพราะว่ามีแต่นอนไม่ดีขึ้นเลยอย่างนี้ไง

คือเพิ่งพ้นขีดอันตรายวันนี้
หมอเพิ่งพูดว่าพ้นขีดอันตรายวันนี้ใช่ไหมคะ
ก่อนหน้านั้นหมอบอกว่ามีโอกาสอะไรบ้าง
ก็มีโอกาสอย่างที่แจ้งคือมีโอกาสไตเนี่ยค่ะ
ไตมันตอนนี้มีปัญหาแล้วเขาก็ผ่าตัดลำไส้ด้วย
เมื่อตอนน่าจะตอนเย็นหรือว่า

เขากลัวว่าท้องอืดลำไส้อาจจะตีบหรือเปล่า
ถ้าลำไส้ติดกันอาจจะได้ผ่าอีกรอบอะไร
เขาก็พยายามให้คนไข้ขยับตัวขยับอะไร
คุณตุ๊กคนคนเจ็บเนี่ยคะเขาเป็นคนตัวใหญ่ไหม

กำยำไม่ใช่เลยใช่ไหม ก็ตัวเล็กๆผอมๆ เปรียวๆหน่อยใช่ไหม คะ ไม่ใช่ ใช่ใช่ ใช่
ทนายรณรงค์ค่ะคือการที่เขาเจ็บแค่ไหนมีผลต่อคดีไหม
มีครับถ้าถ้าเจ็บมากเนี่ย ก็ต้องดูว่าจุดที่เจ็บเนี่ยเป็นจุดไหน ค่ะ
คือต่อให้ต้องรักษาตัวยาวเนี่ยมันก็ไม่สำคัญเท่ากับจุดที่เจ็บตอนแรก
ถ้าจุดที่เจ็บตอนแรกอาจทำให้ถึงแก่ความตายได้ก็ต้องโดนข้อหาพยายามฆ่า
แต่ถ้าจุดที่เจ็บตอนแรกเนี่ยถึงมือหมอช้าก็ไม่ตายก็จะเป็นเรื่องอันตรายสาหัส
โทษก็ต่างกันข้อหาก็ต่างกัน
แต่ที่เหล็กชาร์ฟเนี่ยที่เข้าใจว่าเอามาแทงเขาเนี่ย คงจะใช้พกเป็นประจำอยู่แล้ว
เพราะว่าถ้าเกิดพกอาวุธมีดเนี่ยโดนตำรวจยึด พกเหล็กชาร์ปอัดไม่โดนยึด
แต่ถ้าพกมีดมาโดนยึดมีความผิดทางกฎหมายพกพาอาวุธในที่สาธารณะ
คือเมื่อสักครู่นี้เราคุยกันนอกรอบก็คือว่าไอ้ลักษณะเหล็กประเภทนี้นี่คือแบบ ก็ก็จะได้ยินว่า
แล้วก็คือเวลาที่แทงนี่มันหวังผลได้หรือเปล่า
มันหวัง ได้ คือ มันมันกระชับมืออะกระชับ มือมันเป็น อาวุธที่หวังผลได้หรือ เปล่าอ่าอ่า ใช่
คือไม่ใช่แค่ป้องกันตัวใช่ไหมอารมณ์นี้
มันไม่ได้ของป้องกันตัว คือคนปกติที่ไม่มีเรื่องเขาไม่พกกัน
ค่ะแล้วก็ในส่วนของทางคดีนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราจะคุยกับทางผู้การจังหวัดชนบุรี
คุณแม่เท่าที่เบื้องต้นทีมงานเราคุยกับตำรวจนะ
ไม่น่าไม่น่าห่วงแต่เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเรามาคุยกัน
งั้นเดี๋ยวเราพักตอนนี้ก่อนเร็วเลยนะคะ
ช่วงหน้าเราคุยกับตำรวจยาวหน่อยค่ะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี

เรื่องนี้เราไม่ปล่อยให้คนร้ายลอยนวลนะครับ
มันเป็นเรื่องที่ ผู้ก่อเหตุเนี่ยทำกับคนที่บริสุทธิ์ไม่รู้เรื่องรู้ราว
ทั้งเป็นคนที่มาเที่ยวงานตามปกตินะครับ ค่ะ
เท่านั้นไม่เคยแล้วไม่เคยมีเรื่องบาดหมางจิตใจกันมาก่อน
ซึ่งการก่อเหตุในลักษณะนี้ถือเป็นอันตรายอย่างมาก
เพราะคนธรรมดาได้รับความเดือดร้อนถ้าหากปล่อยไว้ไม่รู้จะไปทำกับใครลักษณะนี้อีกนะ ค่ะ
ผมกราบเรียนอย่างนี้ครับว่า ในชั้นแรกผมทราบว่าถึงขนาดจะตัดอวัยวะก็เป็นห่วงนะ
ก็ได้ไปสอบถามทางคุณหมอแล้วก็สบายใจได้ว่าไม่ต้องไม่ต้องตัดไม่ต้อง

ในเรื่องนี้เนี่ยตั้งแต่ทางตำรวจเราทราบเรื่องเนี่ย วันที่สิบสามนะฮะเราทราบตอน ตอนบ่ายนะฮะ
ก็ได้ทำการติดตามสืบสวนสอบสวน ทั้งผู้กำกับทั้งฝ่ายสืบสวนของโรงพักหนองขามนะครับ
เราทำงานกันเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุแล้วครับ มันก็ไม่ใช่ง่ายนะครับ
แล้วแล้วเราก็ทำงานกันเป็นทีมนะฮะ ทั้งงานสืบและงานสอบควบคู่กันไปจนแบบเนี้ย ค่ะ
ผมพูดได้เลยว่าเราทราบตัวคนร้ายแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ระหว่างอยู่ระหว่างกำลังขออนุมัติออกหมายจับ
ค่ะผู้การค่ะคนร้ายตกลงมีสี่คนหรือมีห้าคนคะจากที่ตำรวจทราบอะค่ะ
ในชั้นนี้เราเรามุ่งไปที่ คนแทงนะฮะ เอาตัวหลักก่อนนะฮะ ส่วน รอบๆเนี่ยไม่ยากแล้วครับ
ตอนนี้ตำรวจทราบหมดทุกคนยังคะผู้การ

คืออย่างนี้ค่ะคือคดีนี้เนี่ยถ้าจะจับเนี่ยไม่ได้จับเฉพาะคนแทงถูกไหมคะคือต้องจับทั้งกลุ่มถูกป่ะคะ

ซึ่งจนถึงตอนนี้เนี่ยตำรวจเนี่ยเอาล่ะน้ำหนักเนี่ยพุ่งไปที่คนแทงก่อนเพราะว่ารุนแรงสุดนะคะ
แต่ว่าจนถึงตอนนี้ตำรวจรู้ครบหมดแล้วทั้งกลุ่มถูกต้องไหมคะ

ค่ะพอบอกได้ไหมคะหรือเป็นคนจากที่อื่นมาเที่ยวเหมือนกันคะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยว ทางคุณแม่กับทางภรรยาสบายใจได้ว่า
ตำรวจชนบุรี เราจะจับให้ให้ได้ทั้งทั้งหมดเนี่ยนะครับ

ก็คิดว่าใช้เวลาไม่นานนะครับ
พรุ่งนี้เช้าผมก็จะไปเยี่ยม คนป่วย

ซึ่งตอนนี้เรายังทำงานกันอยู่นะครับ

ผู้การที่บอกว่าตำรวจทราบแล้วเนี่ยแต่ว่า ยังยังไม่ได้ตัวเอางี้เรียนทราบแค่ว่ายังไม่ได้ตัวมาเนี่ยนะคะ
คือแต่ว่าคือคงคงหนีไม่ทันแล้วถูกไหมคะถ้าเขาคิดจะหนีเนี่ยค่ะ
ก็หนีหนีได้หนีไปครับเราก็ต้องตามจับให้จนได้ครับ

ผู้การคะ ดูจากข้อมูลเท่าที่เท่าที่มีแล้วเนี่ยนะคะมีประวัติอาชญากรรมอะไรต่างๆบ้างไหมคะ
ก็ยังยังไม่มีครับ
เรื่องประวัติเนี่ยเราดูจากชื่ออย่างเดียวไม่ได้หรอกครับ

ผู้การตกลงเอาเท่าที่ท่านทราบ เขาทำร้ายผิดคนไหมคะหรือว่าหรืออีท่าไหนคะทำไม

ถ้าได้จะตอบให้ว่าเขาติดตัว
ไม่ถั่ว นะครับ
ท่านค่ะปกติงานที่เขาไปเที่ยวกันเมื่อวันที่สิบสองเนี่ยค่ะจัดทุกปีไหมคะ
เป็นปกติครับเป็นงานของในในบริษัทที่เขาจัดนะครับ อ๋อ
จะเป็นปกติทีนี้จุดที่จุดที่เขาเลือกทำร้ายเนี่ยมันมันไม่ใช่จุดชุนละมุนมากเท่าในงานนะคะ
มันเป็นจังหวะแบบเดินออกจะกลับแล้วเนี่ยคือ อืม ก็เลยถามท่านว่าเขาประวัติฉกาจฉกรรจ์ไหม
เพราะว่าเอ๊ก็ดูอุกอาจอยู่พอสมควรนะใช้วิธีแบบนี้นะคะ
ต้องได้ตัวก่อนครับแล้วผมจะเอาตัวเข้ามาตรวจพิสูจน์หลายๆอย่างว่ามีประวัติอะไรบ้าง
ผู้การค่ะตอนที่ตอนที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยนะคะตรงในบริเวณนั้นเนี่ยพอมีการจัดงานแบบนั้นเนี่ยตำรวจไปอยู่เยอะไหมคะ
ก็อยู่ที่ว่าเขาเขา ขอกำลังมายังไงขอเรื่องอะไรนะครับ
วันนี้มีตำรวจไปเยอะไหมคะท่าน
พอสมควรนะครับ แต่ว่ามันมันงานพื้นที่ใหญ่เขาก็มีรับผิดชอบ ซึ่งตรงนั้นน่าจะเป็นของรปภ.
การจัดงานนะครับ เพราะว่ามันเป็นงานขายสินค้างานพวกอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ไม่ได้มีอะไรมาก ค่ะ อ๋อ
ผู้การข้อหาเนี่ยนะคะลักษณะการเกิดเหตุเนี่ยข้อหารุนแรงสุดนี่มันจะมันจะไปลงข้อหาลักษณะไหนคะท่าน
ก็ในชั้นนี้เราได้แจ้งข้อหาพยายามฆ่า
เวลาตำรวจตั้งข้อเก่าหานี่ดูจาก วิ ธีการทำร้ายหรือดูจากประเภทอาวุธหรือดูจากรวมทั้งหมดหรือดูจากอะไรคะดูหลาย อย่างครับ
ดูหลายอย่างครับดูจากเหตุการณ์ดูจากบาดแผลดูจากพฤติกรรม ดูจากอาวุธดูทุกอย่างที่จะเข้ามาครับ ค่ะ
แล้วก็ เราจะต้องฟังทางผู้เสียหายเขาร้องทุกข์ในเรื่องอะไร
แล้วเราก็ต้องปรับแล้วก็ต้องมาพิจารณาแล้วก็หาพยานหลักฐาน มาเพื่อให้ ดูว่าคนร้ายหรือผู้ต้องหาเนี่ยกระทำความผิดในข้อหาอะไรที่ถูกต้อง
ให้เข้าองค์ประกอบความผิดครับเมื่อเข้าองค์ประกอบความผิดเราก็จะแจ้งข้อหาไปตามนั้น

ค่ะผู้การคะอย่างผู้ผู้ก่อเหตุเนี่ยอันนี้ต้องรอรวบรวมพยานหลักฐานเสร็จแล้วก็ขอศาลออก
เนี่ยไปประกบตัวแล้วล็อกมาได้เลยคะ

ถ้าไม่เข้าในข้อยกเว้นที่ไม่ต้องมีหมายเราก็ต้องขอออกหมายจับ
มันมีข้อกฎหมายระบุไว้นะครับ
ผู้การเดี๋ยวอันนี้ดิฉันถามแทนผู้เสียหายนะคะ
คือว่าพรุ่งนี้ผู้การไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาลเสร็จแล้วเนี่ย
ทางครอบครัวผู้เสียหายนี่ไม่ไม่ต้องสอบปากคำอะไรเพิ่มเติมแล้วใช่ไหมคะ
คือเรื่องสอบเพิ่มเติมเนี่ยผมเข้าใจว่ามันต้องต้องดูในสำนวนนะ
ดูปากคำเขาว่ามีขาดเหลืออะไรไหมตรงไหนเนี่ยค่ะ

ถ้า อะไรที่เป็นประโยชน์ในรูปรูปของคดีหรือทางฝ่ายผู้เสียหายเนี่ย

ไว้คร่าวได้ไหมคะที่บอกว่าน่าจะมีข่าวดีที่ว่านี้เนี่ย
ความหมายของฉันคือว่าจับตัวได้เนี่ยนะคะ เสาร์อาทิตย์นี้เกินไหมคะ
ไม่เกินนะครับ อ่าไม่ใช่อะไรหรอกค่ะท่านฉันเข้าใจว่าตำรวจทำงาน
แต่ว่าอันนี้คือเราพวกไม่รู้กฎหมายนะคะก็เลยเอาถามภาษาเราเนี่ยแหละ
เพื่อความสบายใจยังไงขอบคุณผู้การนันทชาติสำหรับตอนนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันก็ร้อนใจตามไปด้วย เมื่อสักครู่นี้ตอนที่เรานั่งคุยกัน
คือจริงเราไม่ต้องถามหากล้องวงจรปิดด้วยซ้ำไหม
จริงก็ต้องถามนะครับว่ามันมีหรือเปล่า
มันไม่ใช่ที่ที่แบบไม่มีคนเปลี่ยวไม่มีพยาน
คือก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นนะพอหลังจากเกิดเรื่องเนี่ย
ในจุดที่เกิดเหตุได้มีการจดขอชื่อ
ขอคนเห็นเหตุการณ์ไว้ไหมนอกจากแม่ค้านะครับ
แม่ค้าตามง่ายแต่ว่าคนที่เดินสัญจรไปมาเนี่ยอาจจะหายากหน่อย
ว่ามีใครถ่ายภาพถ่ายอะไรไว้ไหม
แต่ลักษณะแบบนี้ต้องจับได้อยู่แล้วสิผู้การพูดขนาดนี้
มันก็ยากอยู่เหมือนกันนะฮะ

มันก็ต้องยากอยู่เหมือนกันนะมันก็ไม่ง่ายนะฟังผู้การพูดเนี่ย

มันก็มีรายละเอียดอยู่เหมือนกันนะครับ

ได้คุยกับหมอเอมไหมคะว่าลูกชายจะยังไง
ใช้เวลารักษาตัวมากน้อยแค่ไหน
ไม่ได้คุยค่ะ อ่า

จริงฉันนั่งใกล้คุณแม่เนี่ยคุณแม่นั่งตาแดงเกือบตลอดรายการเลยนะ
คือเพราะว่าเราคุยกันตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าไม่ใช่ไม่ใช่เด็กบู๊
ไม่ใช่ลูกชายประเภทแบบมีเรื่องตีรันฟันแทงชกต่อย

เพราะฉะนั้นบอกพอมาดูอันนี้ก็เลยใจเสียหน่อยนะ

ทำไมเนาะทำกับลูกเราอย่างนี้
ก็เลยน้อยใจกลัวลูกตาย
เขาเป็นคนโตเป็นผู้ชายคนเดียวด้วย
ใช่ไหมคะเพิ่งมีลูกลูกชายก็

ไม่ค่ะยังมีกังวลอะไรอีกไหมคุยกับเพื่อนหรือว่าคุยกับที่บ้าน
กังวลอะไรอีกไหมคะแล้วเมื่อสักครู่นี้ฟังผู้การด้วย
ก็อยากให้จับคนร้ายได้เร็วอะค่ะ

กังวลก็เรื่องอาการของเขานี่แหละค่ะ

ก็เราไม่ได้คุยกับหมอด้วย
เพราะว่าเขาก็มีทีมรักษาของเขา
โรงพยาบาลก็รักษาดีค่ะดูแลดี

คือนี่ถ้ายังจับคนร้ายไม่ได้ก็ไม่กล้าไปเที่ยวชลบุรีเหมือนกันเวลามีงาน
กลัวเดี๋ยวโดนแทงตายจับใครไม่ได้ลำบากเลย
รอให้จับได้ก่อนจะกล้าไปเที่ยวงานแบบนี้อีก

ถ้าเจอแล้วเกิดสมมุติจับไม่ได้ขึ้นมาเหมือนตายฟรีเจ็บฟรีอย่างเงี้ยไม่เอานะ
แต่อย่างที่เราบอกนะคือจุดเกิดเหตุถ้าดูจากคลิปที่คนบริเวณนั้นเขาถ่ายไว้
ก็คือสว่างคนเยอะไม่ใช่จุดที่แบบนัวนะไม่ใช่จุดที่นัวแบบ หาตัวยากอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันต้องมีคนจำหน้าได้เอางี้ต่อให้ไม่มีคนจำหน้าได้คือตำรวจต้องหาตัวได้ฉันเชื่อ
ก็ถ้าเป็นโรงพักแถวบ้านก็จับได้วันรุ่งขึ้นเลยอะ
หมดเวลาของรายการนะคะเดี๋ยวยังไงคุณแม่เป็นกำลังใจให้ก่อน
กำลังใจดีนะเพราะว่าวันนี้ยังไงคุณหมอบอกแล้วว่าพ้นขีดอันตรายนะคะ
ดีใจแต่ว่าจังสันขอให้จับผู้ร้ายได้
แล้วก็ยังไงเป็นกำลังใจให้ครอบครัวก่อนไม่น่าจะมีอะไรอย่างน้อย